ปิดท้ายใจที่บันเทิงต่างประเทศ

ก่อนที่จะประกาศรายชื่อของออสการ์

สำหรับการจากไปของอลันเรคแมนนะคะ
นักแสดงแล้วก็ภูมิกับเมืองมือดีของต่างประเทศค่ะ
เขาคนนี้แน่นอนฝากผลงานไว้ ใน แฮร์รี่พอต เตอร์ด้วย Uh, ladies and gentlemen,

เศร้าทั้งฮอลลีวูดนะคะเมื่อครอบครัวได้ออกมาแถลงการถึงการจากไป
ของนักแสดงฮอลลีวูดชาวอังกฤษนะคะอลัน ริกแมน
ที่ก็เสียชีวิตท่ามกลางครอบครัวและก็เพื่อนพ้องในวัย หกสิบเก้า ปี
จากโรคมะเร็งที่เจ้าตัวต้องต่อสู้มานานหลายปีก่อนหน้านี้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะอลันริกแมนก็โด่งดังแล้วก็เป็นที่จดจำมากที่สุดค่ะ
จากบทศาสตราจารย์เซลรัสเนปนั่นเอง
ภาพยนตร์ชุดแฮรี่พอตเตอร์ทั้ง เจ็ด ภาคนะคะ
แล้วก็ยังเคยร่วมงานกับผู้กำกับสุดเพี้ยนอย่างทิมเบอร์ตันด้วย
ในภาพยนตร์ Sweeney Todd The Demon Barber of Fleet Street นั่นเองนะคะ
รวมไปถึงภาพยนตร์แฟนตาซีอย่าง Alice in Wonderland ด้วยค่ะ
โดยริกแมนนะคะเริ่มเข้าสู่วงการมายาจากการแสดงละครเวทีที่บ้านเกิด
แล้วก็ประสบความสำเร็จด้านการแสดงอย่างต่อเนื่อง
สามารถคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากบาฟต้าได้สำเร็จในปี
แล้วก็ยังสามารถคว้าได้อีกหลายรางวัลจากบทดังกล่าวในปีเดียวกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผลงานโดดเด่นอีกหลากหลายเรื่อง
ก่อนที่จะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่สามารถคว้ารางวัลจากเวทีสำคัญมาครองได้
แล้วก็ในปีเดียวกันนะคะริกแมนก็ยังได้ผันตัวเองมาทำหน้าที่ผู้กำกับครั้งแรกอีกด้วย
ได้นางเอกสาวที่คุ้นเคยอย่างเอมมาวัสันมารับบทนำ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ
ยังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ก็ถือว่าวงการฮอลลีวูดได้สูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปอีกหนึ่งคน
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานชาวเน็ตก็แห่แชร์ภาพกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ